ขอบคุณคุณชูวิทย์และคุณสุภานีนะคะมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
มีเหตุนักเรียนยกพวกตีกัน
แถวตลาดที่ตรงข้ามกับเมเจอร์นนท์

มีกลุ่มนักเรียนช่างกลทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ทางฝั่งหน้าเมเจอร์นนท์ แล้วฝั่งตรงกันข้ามเป็นต ครับ
ลาด มีนักเรียนต่างสถาบันยืนอยู่ แล้วก็เหมือนกับท้าทายกัน กลุ่มช่างกลที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาก็เลยกลับรถไปทะเลาะกันมีทั้งมีดมีทั้งไม้ไล่ฟันไล่ตี จนทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสห้าคน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในตลาดสดสมบัติถนนพิบูลสงคราม
ตรงข้ามห้างเมเจอร์นนทบุรี
อย่างที่เห็นค่ะก็มีกลุ่มนักเรียนช่างกลวิ่งไล่ใช้มีดฟัน
จนมีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าสักประมาณแปดโมงเช้า
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่ากลุ่มนักเรียนช่างกลเจ้าถิ่น
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์กันมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยล่ะค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ผ่านหน้าห้างเมเจอร์นนทบุรี
มีนักเรียนช่างเหมือนกับเป็นช่างก่อสร้างต่างสถาบันยืนอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ซึ่งก็คือตลาดสดมีการท้าทายกันไปท้าทายกันมา
กลเจ้าถิ่นก็เลยกลับรถเข้าไปหาทะเลาะกันใช้มีดไล่ฟัน
มีคนถูกฟันล้มลงนะคะหนึ่งในนั้นถูกฟันที่ตัวเนี่ยหลายจุดเลยค่ะ
จนมือเนี่ยคือห้อยเกือบขาดนะคะคุณผู้ชมอีกคนนึงก็นอนสลบอยู่
คนแถวนั้นตกใจสิตลาดสดมีพ่อค้าแม่ค้ามีคนไปซื้อของอยู่แถวนั้นนะคะ
ตำรวจภูทรนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบ
ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยเจอกองเลือดเป็นจำนวนมาก
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็มีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
คนทั้งหมดอาการสาหัสแพทย์ต้องนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
สุดท้ายก็เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
จากการสอบปากคำนายวุฒิศักดิ์รื่นเริงใจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยแสงเทียนเป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าหลังทะเลาะกันเสร็จเนี่ยหลังกลุ่มคู่อริทะเลาะกันแล้ว
กลุ่มนักเรียนเจ้าถิ่นขี่รถจักรยานยนต์พยายามจะหลบหนี
มุ่งหน้าไปทางแยกสี่พรสวรรค์
จากนั้นมีนักเรียนหนึ่งคน ร่วงลงมาจากรถแล้วก็นอนหายใจรวยริน
กลุ่มเพื่อนไม่หยุดรถช่วยนะคะ
พลเมืองดีนี่แหละต้องรีบช่วยนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่ารู้ชื่อแล้วนะคะนายกิติภพหลวงอินอายุสิบหกเป็นนักเรียนปวชปีหนึ่ง
มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกถูกแทงที่ท้องคนนี้เสียชีวิตค่ะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกห้าคนบาดแผลก็ถูกฟันที่แขนที่ตัวที่ศีรษะอาการสาหัส
ในนักเรียนสถาบันเจ้าถิ่นที่อยู่ในเหตุการณ์และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแขนขวา
ก็ให้ข้อมูลว่ายอมรับว่าเสียใจแค้นแต่จะไม่เอาคืนจากนี้จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันค่ะ
คือน้องแต่ว่าผมคงไม่ไปเอาคืนหรอกครับจะได้จบๆนะครับแต่ว่าชีวิตเด็กชีวิตน้องเงี้ยครับ น้องไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ครับมาต้อง มาเสียชีวิตมันก็ ไม่รู้พูดไงดีครับ ตอนนี้วางแผนจะเดินทางไปเรียนยังไงบ้างคะ ก็น่าจะให้ พ่อกับแม่ไปส่งแล้วครับไปส่งที่โรงเรียนถ้าวันไหนพ่อแม่ว่างก็คงต้องนั่งแท็กซี่ครับ
ไปแบบปลอดภัยแล้วก็ใส่ชุดนมชุดนอกไม่ใส่ชุดนักศึกษาไป
แล้วก็รีบไปเรียนเลยครับออกเช้าหน่อยครับจะได้ไม่เจออะไรครับ
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงค่ะพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็เดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนประชุมกันอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นะคะพอประชุมเสร็จก็ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้สั่งให้ตำรวจเร่งสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดของร้านในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็รู้นะคะว่าโรงเรียนไหนเป็นคนลงมือก่อเหตุก่อน
ตำรวจบอกว่าควบคุมตัวคนร่วมก่อเหตุได้แล้วห้าคนสอบปากคำทั้งหมดแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไร
เบื้องต้นให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร่วมกันก่อเหตุชุลมุนจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้ช่วงเย็นสักประมาณห้าโมงเย็น
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศและตำรวจปฏิบัติการพิเศษ
วางกำลังจำนวนมากเลยค่ะที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เป็นการป้องกันนักเรียนทั้งสองสถาบันไม่อยากจะให้มาก่อเหตุซ้ำอีก
เพราะว่ายังมีนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอีกสี่คน
ส่วนอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บย้ายไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลประทานแถวแถวปากเกร็ด
อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงรับศพนายกิติภพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติย่านรังสิตนะคะ
เพื่อชันสูตรอย่างละเอียดก่อนมอบให้ญาติรับศพไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดเต็มรักสามัคคีจังหวัดนนทบุรีค่ะ